คุณผู้ชมอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดตากนะคะ
เหตุการณ์นี้เป็นนักศึกษาชั้นปีหนึ่งสองคน

ปรากฏว่าโดนอีกกลุ่มนึงเนี่ยนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มามาล้อมหน้าล้อมหลัง
แล้วล้อมอย่างเดียวไม่พอค่ะมารุมทำร้ายจนสลบ
เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้ซวยเพราะเพื่อน

นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ
กลุ่มวัยรุ่นเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา

เสื้อดำนั้นลงไปนอนกับพื้นแล้วโดนกระทืบ

อีกกลุ่มนึงเขาจะมาเตะแล้วเหมือนกับเตะวืดไม่โดน
แต่เสื้อดำคนนี้ปีหนึ่งเสื้อดำคนนี้น่วมไปแล้วนะ
คือเขาเหมือนสลบไปตั้งนานแล้วนะ

จากแบบเมื่อกี้ที่เอาเท้าไปกระทืบหน้าเขานะ
เออเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนพหลโยธินขาล่อง
ก่อนจะถึงโรงเรียนพดุงปัญญาที่ตำบลไม้งาม

นี่อยู่ห่างจากศาลากลางจังหวัดตากสักแปดร้อยเมตร
ผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยเขาก็มาชกต่อยวัยรุ่นสองคน

ถึงแม้ว่าทั้งสองคนนั้นพยายามจะป้องกันตัวแล้วก็ตาม
ก็โดนกระทืบชุนละมุนกันอยู่แบบนี้
แล้วที่ทั้งสองฝ่ายดูไม่ได้ต่อยกันต่อแล้ว
เพราะว่ามีพลเมืองดีนะมาห้ามแล้วก็ยืนปรับความเข้าใจกัน
หลังจากนั้นเขาก็แยกย้ายกันไปงงไหมคุณ
คือไอ้คนเจ็บก็งงนะคนที่เห็นเหตุการณ์ก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ผู้สื่อข่าวค่ะสอบถามน้องปีหนึ่งทั้งสองคน
มหาวิทยาลัยที่ในตัวเมืองตากก็เล่าให้ฟังว่า
ตีหนึ่งของวันที่เจ็ดกันยายนเนี่ยตอนนั้นผมอยู่ที่หอพัก
เพื่อนร่วมรุ่นที่รู้จักกันเนี่ยโทรมาบอกว่าให้พวกผมเนี่ย
ก็เลยขี่รถไปรับทีนี้พอส่งเพื่อนเสร็จปั๊บ
เขาบอกว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ก่อนหน้านี้
เพื่อนที่ร่วมโต๊ะในร้านอาหารที่ไปนั่งกินด้วยกัน
เขามีการคำเหม็นกันกับกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหรือเปล่า
แล้วคนที่เขารู้ตัวว่าจะมีเรื่องกันก็บิดรถมอเตอร์ไซค์
ไม่ได้ดื่มเหล้าแล้วพวกผมก็ไม่รู้ด้วยว่า
เขามีการเขม่นกันในร้านอาหารผมก็ชิวอะ
ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์จะไปซื้อข้าวเหนียวหมูทอด
ที่ตลาดริมน้ำแล้วผมก็จะกลับหอ
จะไปทำรายงานต่อแต่ทีนี้พอผมขี่มอเตอร์
ค์มาจนถึงจุดตรงนี้ผมโดนล้อมให้จอดอะ
แล้วพวกนั้นเขาก็ปรีมาทำร้ายผม
จนผมได้รับบาดเจ็บมีแผลตามใบหน้าตามลำตัว
และระหว่างนั้นฝ่ายของผู้ก่อเหตุ
เขาก็พยายามห้ามกันเองจนเหตุการณ์สงบ
แต่สิ่งที่เขาได้ยินจากเพื่อนในกลุ่มผู้ก่อเหตุ
เขาพูดบอกว่าพวกผมเนี่ยซวยเพราะเพื่อน
มึงอะเจ็บตัวเพราะเพื่อนมึงจำไว้ไอ้คนขับ พี ซี เอ็กซ์ อะไรเงี้ยผมก็นึกเลยเลยว่าเป็นคนที่นั่ง เป็นเพื่อนผม
ที่นั่งโต๊ะเดียวกับผมที่โวยวายเสียงดังระหว่างรอเพื่อนผม เออเนี่ยซวยเพราะเพื่อนทีนี้นักข่าวของเราก็ถามผู้บาดเจ็บทั้งสองคนเลยนะคะ

เขาก็บอกว่าพ่อแม่ไม่รู้

กลัวพ่อแม่จะเป็นห่วงแต่ว่าพ่อแม่ผมก็มารู้เรื่องทีหลัง
พาพวกผมไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรเมืองตาก
ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมหลายคนอยากรู้ความคืบหน้า
ว่าถ้าเกิดมาก่อเหตุอุกอาจมาชกต่อยมาทำร้ายกันแบบนี้

ปรากฏว่าตอนนี้ตำรวจตามตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วสี่คนนะคะ

ดังนั้นตำรวจจะตามตัวผู้ก่อเหตุที่เหลือเนี่ยมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ ครับ